นาฬิกาสามสิบเก้านาทีแล้วนะครับติดตามข่าวกันต่อครับคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้ภาวะ
ภาวะต่อหัวเสือที่มาทำรังตรงข้ามโรงเรียนนะฮะ

ไล่ต่อยทั้งคนและสัตว์เลี้ยงจนต้องเรียกกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
นี่ก็เป็นปฏิบัติการกู้ภัยเลยฮะในการไล่ต่อหัวเสือแล้วก็เก็บรังต่อหัวเสือนี้นะครับ
โดยกู้ภัยชนแดนสงเคราะห์จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายมณัฐปานรัฐ
บอกว่ามีฝูงต่อหัวเสือทำรังอยู่บนต้นศักดิ์หน้าบ้าน
อารวาสไล่ต่อยลูกหลานและสัตว์เลี้ยงจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงก็พบรังต่อหัวเสือขนาดใหญ่เทียบเท่ากับฝาหม้อ
ขนาดประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ
ลักษณะรังเป็นสามชั้นทำรังอยู่บนต้นศักดิ์
อยู่ตรงข้ามหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนกิติพิทยาด้วย
ทีนี้ผู้ปกครองเขากลัวกันเดี๋ยวต่อมันจะมาต่อยลูกของเขานะฮะ
โดยพบตัวต่อก็กำลังบินวนเวียนเข้าออกรังจำนวนมากนะครับเพื่อปกป้องตัวอ่อนที่กำลังโต
เจ้าหน้าที่จึงใช้กระสอบพันปลายไม้ชุบน้ำมันโซล่า
จากนั้นค่อยเผารังต่อหัวเสือด้วยความระมัดระวัง
ใช้เวลาไม่นานก็ร่วงลงมาแบบนี้แล้วก็ถูกกำจัดนะครับ

ตัวต่อหัวเสือมาทำรังอยู่บนต้นศักดิ์ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว

แต่ระยะหลังได้ไล่ต่อยทั้งคนและก็สัตว์เลี้ยง
สร้างความหวั่นวิตกให้กับชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็รังต่อดังกล่าวยังอยู่ตรงข้ามประตูโรงเรียน
ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับเด็กนะครับ
สำหรับต่อหัวเสือนะคะเป็นสัตว์มีพิษที่เขาบอกว่าจะต้องระวังมาก
เพราะว่าวิธีการต่อยของเขาคือเขาจะไม่ปล่อยเหล็กในเลยในครั้งเดียว

ในจุดเดิมหลายครั้งเหมือนเป็นการรัวหมัด
มันเลยทำให้พิษเขารุนแรง
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ก็คือเกิดจากการช็อก

ส่งผลโดยตรงต่อระบบทางเดินหายใจ
ดีจังได้ความรู้จากคุณนะฮะ